ไปต่อเหตุการณ์ที่คนงานชาวกะเหลี่ยงเป็นคนงานเฝ้าไร่นะครับ
ต้องการออกไปเก็บผักไปต้มน้ำพริกจิ้มน้ำพริกกินอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ไปเจอสุนัขพันธ์ล็อตไวเลอร์ขย่ำแขนคุณผู้ชมเส้นเลือดขาดเอ็นขาด
สุดท้ายคุณหมอต้องตัดแขนทิ้งกลายเป็นคนแขนด้วนไปเลยคุณผู้ชม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะฮะเนี่ยฮะเป็นพาดหัวเลยนะฮะ
ร็อตไวเลอร์ขย่ำกะเหลี่ยงสลบแขนขาดคาคาคมเขี้ยวเลยแบบนี้
ไปดูกันหน่อยนะครับหนุ่มกะเหลี่ยงคนนี้ก็คือนายลูแวร์กว่าบุนะครับอายุสี่สิบห้าปี
อยู่ที่หมู่สองตำบลห้วยแม่เพลียงครับอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีนะเนี่ย
โอ้โหก็ยังมาพูดได้นะอาการก็ดีขึ้นแล้วครับ
คือเขาลงมาจากดอยนะไปรับจ้างเป็นคนเฝ้าสวน
อยู่กับภรรยาที่บ้านโปร่งแดงครับหลังเลิกงานก็เดินไปเก็บผัก
จะเอาผักมาจิ้มน้ำพริกกินที่บริเวณริมถนนใกล้กับที่พัก
แต่ไปถูกสุนัขรถไวเลอร์กัดจนบาดเจ็บสาหัสต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็ตอนแรกเนี่ยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแก่งกระจานก่อนแต่ว่าไม่ได้ครับ
รักษาไม่ไหวต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระจอมเกล้าแล้วก็จังหวัดราชบุรี
สุดท้ายต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะว่าแพทย์นั้นเชี่ยวชาญมากกว่าในการต่อเส้นเอ็นเส้นเลือดต่างนะครับ
แพทย์เขาวินิจฉัยบอกว่าบาดแผลเนี่ยโอ้ชะกันมากสุดท้ายต่อไม่ได้ครับ
คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นถ้าเป็นแผลหมากัดหรือว่าสัตว์กัดแบบนี้ต่อลำบากค่ะ
เพราะว่ามันขย่ำแล้วมันสะบัดคือพวกเส้นเอ็นเส้นเลือดมันยุ่ยปลายมันอะ
มันคือปลายมันถ้ามันคมหรือว่ามันตัดแบบชืบไปเนี่ย
ปลายของเส้นประสาทเส้นเอ็นแต่ละเส้นของสองส่วนที่มันขาดออกจากกัน

มันถูกคมเขี้ยวของสุนัข รถชนแขนขาดขาขาด

สุดท้ายแพทย์ต้องตัดสินใจตัดแขนขวาทิ้ง
ตั้งแต่หัวไหล่ขวาลงไปนะตอนนี้ก็ส่งกลับมาอยู่ที่โรงพยาบาล
แก่งกระจานเขาก็พูดได้แล้วอาการบาดเจ็บก็หายไปนะตำรวจก็สอบปากคำ
ลูแวร์เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุมันห้าโมงครึ่งของยี่สิบเจ็ดกันยายน
เลิกงานปุ๊บก็เดินไปเก็บผักริมถนนใกล้ที่พักไปถูกสุนัขตัวเนี้ยเข้าไปกัดที่แขนตามตัวด้วย
ก็บาดแผลเนี่ยเต็มร่างกายไปหมดโดยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่มีใครเห็นเลยจนเขาเนี่ยสลบไป
หมาขย่ำจนสลบไปกระทั่งมารู้สึกตัว
มีคนเดินผ่านไปผ่านมาก็เลยตะโกนเรียกหลานชายให้เข้าไปดู

ซึ่งมาทราบทีหลังว่าเป็นสุนัขของเจ้าของสวนซึ่งอยู่ใกล้กัน
โดยหากพบว่าเป็นการละเลยของเจ้าของสุนัข
ก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับเจ้าของสุนัขในการเรียกร้องค่าเสียหายต่อไปได้นะครับ
ก็ต้องตามเจ้าของสุนัขไปรับผิดชอบด้วย
ต้องรับผิดชอบนะนี่เขาเสียแขนไปข้างหนึ่งเลยนะคะ